เราสามารถรู้ว่าเราจะโตตรงไหนได้แบบต่อไป

มีพื้นที่ให้พนักงานได้ลองผิดลองถูก
มีปัญหาก็ร่วมช่วยกันแก้ไข

มีทัศนคติที่ดีในการทำงาน
เราอยากเก่งในสิ่งที่เราทำขึ้นในทุกๆวัน

สามารถที่จะช่วยเพื่อนร่วมงานได้ด้วย
รับความคิดเห็นของคนอื่นได้ด้วย

ที่เวลามีอะไรขึ้นมาในองค์กรก็จะนึกถึงเรา
อยากเป็นคนที่ทำงานเก่งตั้งใจทำงาน
เป็นยังไงบ้างคะ องค์กรในฝันที่ได้ยินมา
ทั้งสวัสดิการดี วัฒนธรรมดีมั่นคง
แล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเอง
ตรงกับของใครหลาย ๆ คนบ้างหรือเปล่าคะ
แต่ว่าวันนี้มินนัดพี่สองคนไว้ค่ะ
ซึ่งพี่สองคนนี้เขาได้เจอกับองค์กรในฝันของเขาแล้ว
จะเป็นที่ไหนและองค์กรในฝันของเขาเป็นยังไง

ในส่วนผมนะครับผมต้องการความมั่นคงในอาชีพการงานนะครับ
ต้องการหางานที่มีโอกาสเติบโตและก้าวหน้านะครับ
ผมจึงเลือกองค์กรที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือนะครับ
ผมจึงตัดสินใจที่จะมาทำงานกับองค์กรนี้ครับ

เขามีส่วนให้เราได้เติบโตได้พัฒนาศักยภาพตัวเอง

ก็ องค์กรเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ
ที่มีผู้ใหญ่เป็นแรงผลักดันให้การสนับสนุนทุกอย่าง
ไม่ว่าเราจะคิดแบบไหนผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนตลอดค่ะ

เขาก็คือรับฟังแล้วก็ support ช่วยเหลือทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ?
ถูกต้องครับก็โดยโดยส่วนตัวผมนะครับ
ผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เปิดรับสิ่งใหม่ๆเสมอนะฮะ
เปิดใจรับฟังปัญหาน้อมรับคำติ
เพื่อนำมาพัฒนาตัวเองและทีมของผมนะฮะ
ทำยังไงที่จะเปลี่ยนแปลงคำตินั้นให้เป็นคำชมได้

ว่าเขา support เขาฟังเรายังไงแบบไหน

ก็ในส่วนนี้นะครับองค์กรได้ให้โอกาสในการพัฒนาตัวผมนะครับ
ให้ผมเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ เทคนิคต่างๆนะครับ

ทำให้ผมได้พัฒนาทักษะในด้านการสื่อสาร
การทำงานเป็นทีม แล้วก็มีทักษะในด้านการแก้ปัญหา
ผมต้องขอขอบคุณองค์กรนี้และทีมของผมนะครับ
ที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ผมครับ อื
มั่นคง น่าเชื่อถือ แล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเอง
แต่พูดถึงองค์กรอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากจริงเลยนะคะ

ต้องถามพี่นุชหน่อย วัฒนธรรมองค์กรที่นี่เป็นยังไงคะ
องค์กรที่พี่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีก็คือว่า
เขาพยายามที่จะพัฒนาคน รวมคน
ให้คนทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน
ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย มีความช่วยเหลือกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ เรื่องวิชาการ เรื่องการพัฒนา
การพัฒนาทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ว่าพัฒนาแค่ระดับของพนักงาน
ผู้บริหารก็ยังมีการพัฒนาร่วมด้วยกัน

และแน่นอนค่ะ เมื่อทุกคนพัฒนาร่วมกัน
ทำงานร่วมกัน เปิดใจซึ่งกันและกัน
เพราะฉะนั้นองค์กรของพี่วันนี้มีความสุขร่วมกัน
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือผู้บริหาร
ร่วมทุกข์ร่วมสุขและมีความสุขร่วมกันในปัจจุบันค่ะ

องค์กรที่ทั้งมีชื่อเสียง น่าเชื่อถือมั่นคง
เปิดโอกาสให้เราพัฒนาศักยภาพและพร้อมที่จะ support
ผู้บริหารพร้อมที่จะรับฟังเข้าใจและจับมือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป
คือฟังแบบนี้ยังไงนี่ก็คือองค์กรในฝันแน่ๆ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าองค์กรในฝันที่ทั้งพี่นุชและพี่หนุ่ยพูดถึงคือที่ไหน
เพราะที่นั่นคือเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลค่ะ

เอาจริงตอนแรกที่ฟังทั้งพี่นุ้ยพี่หนุ่ยพูดมา
ไม่มีคำว่าโรงพยาบาลอยู่ในหัวเลยค่ะ
ไม่คิดเลยว่าองค์กรที่พี่สองคนพูดถึงเนี่ย
คือเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ หลายๆคนก็คิดแบบคุณมิ้นนะคะ
แต่น้อยคนเลยนะคะที่จะรู้ว่าองค์กรของเรามีความเชื่อว่า
การสร้างนวัตกรรมที่ดีที่สุดก็คือการสร้างคน
นั่นก็คือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
องค์กรของเราก็จะพัฒนาคนให้ดียิ่งขึ้น
ตามแนวทางที่เขาควรที่จะเป็นค่ะ

องค์กรในฝันเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในฝันนะคะ
ถ้าเราออกไปหามิ้นเชื่อว่ายังไงเราก็เจอ
แต่ที่สำคัญเราเองก็ต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเปิดรับ
พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปด้วย
ถ้าเราทำแบบนั้นได้แล้วเราออกไปตามหา
มินเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้เจอองค์กรในฝัน

วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ

สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยสำหรับแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันไปแน่นอน
แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงแล้วนะคะ

มันมีแต่คำว่าดีขึ้นและพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ